ในช่วงเย็นวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรที่ร้อนแรงไปกว่าผลการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ซึ่งก็รู้ผลแล้วว่าใครเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนใหม่
คือเพิ่งรู้ผลไปประมาณครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี่เอง

สมัยที่สองแล้วก็ไม่ได้ผิดคาดจากสื่อมวลชนหรือว่าแฟนบอลมองเอาไว้
นั่นก็คือพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
แต่ว่าณขนาดนี้เนี่ยนะครับบรรยากาศสดเดี๋ยวเราจะคุยกับคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อ
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับที่ก่อติดบรรยากาศอยู่ที่นั่น
เพราะว่าในระหว่างนี้เนี่ยเขากำลังนับคะแนนของสภากรรมการที่ยังรอผลอยู่
ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็น่าจะได้ยกชุดเหมือนกันในชุดของบิ๊กออสนะครับ
เดี๋ยวคุณวิรวิทย์อยู่ในสายกับเราหรือเปล่านะครับ

คุณวิรวิทย์ครับพูดถึงบรรยากาศซะหน่อยแล้วกันนะครับ
ก่อนหน้าที่จะมีการประกาศผลเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ย
ผมได้ดูไลฟ์ที่คุณได้ทำอยู่ในเฟซบุ๊
เนี่ยเขาใช้เวลามา สี่ห้า นาทีที่กำลังพูดอยู่
ครับก็คือหลังจากที่เป็นหลังจากที่
ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยเปิดให้ทางสื่อมวลชนได้เข้าไปเก็บภาพหลังจากนั้น
กันอยู่พอสมควรเพราะว่าทางฝั่งของ
อดีตนะครับ อดีตนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ได้มีการโต้เถียงตรงนี้อยู่เหมือนกัน
ได้มีการสั่งเบรกในเรื่องของนายวรวี
ที่มีการพูดคุยแล้วก็โต้แย้งในเรื่องของกฎกติกา
ถูกเชิญออกเนี่ยน่าจะประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับ
ก็จะก็สามารถที่จะเริ่มกระบวนการได้เลยครับ ครับ
เรื่องที่มีการโต้เถียงกันของคุณบรวีนะครับ
ก็คือเรื่องของการใช้สิทธิ์ใช่ไหมในการเข้าไปโหวตเนี่ยนะครับ
ก็คือตั้งแต่ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ

แตกต่างจากการเลือกตั้งในครั้งอื่นเพราะว่าในครั้งนี้เนี่ยไม่มีในเรื่องของสิทธิ์ที่ทับซ้อนครับ
แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยไม่มีในลักษณะเช่นนี้เลยนะครับ
แต่สิ่งที่นายวรวีแล้วก็กลุ่มของนายวรวีตั้งคำถามเนี่ยก็คือ
มันจะมีข้อบังคับในข้อ ยี่สิบสองจุดสอง ที่บอกไว้ว่าการกระทำโดยการมอบอำนาจเนี่ยจะกระทำไม่ได้
แล้วก็ข้อ ยี่สิบสองจุดสาม ที่บอกว่า ตัวแทนสโมสรที่ จะมาลงคะแนนเนี่ยสามารถที่จะแต่งตั้งตัวแทนมาลงมาลงคะแนนได้
แต่จะต้องใช้ในลักษณะของการแต่งตั้งนะครับไม่ใช่ลักษณะของการมอบอำนาจ
ซึ่งส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่กลุ่มของนายวรวีพยายามที่จะ เขาเรียกว่าพยายามที่จะทำให้การเลือกตั้งตรงนี้เนี่ย
มันไม่เกิดขึ้นเพราะเขามองว่าเป็นการเลือกตั้งที่ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับ แต่ก็สุดท้ายแล้วทางสำนักงานเลขาธิการก็ได้มีการหารือกับทางฟีฟ่าในเรื่องนี้ด้วย และปรากฏว่าก็ได้รับอนุญาตว่าทางฟีฟ่าก็สามารถให้เลือกกันต่อให้เลือกตั้งกันได้ตามแผนการที่กำหนดเอาไว้ครับ ค่ะ แสดงว่าเรื่องของการแต่งตั้งหรือการมอบอำนาจอันนี้คือสรุปจบแล้ว ครับ
ไม่ได้มีปัญหากับการเลือกตั้งนายกสมาคม

สำหรับในเรื่องของกระบวนการเนี่ยไม่มีผลนะครับ

ก็คือพลตำรวจเอกสมยศเนี่ยชนะการเลือกตั้ง
เป็นสมัยที่สองนะครับแต่สิ่งที่จะตามมา
ก็คือกลุ่มของนายวรวีมะกุดีนะครับ
รวมไปถึงคุณพิมเดชอมรสุคล

เพื่อที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมเพราะเขามองว่า
ในในจุดนี้เนี่ยผิดกฎการเลือกตั้ง

ที่วางไว้อย่างชัดเจนนะครับซึ่งคาดว่า
คุณพีมเดชหรือว่าทนายออสเนี่ยจะแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่ง

เดี๋ยวต้องรอการยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ
คราวนี้บรรยากาศหลังจากที่ทราบแล้วผลออกมา

พลตรวจเอกสมยศที่คุณไปทำข่าวเนี่ยเขาบอก
ว่ามีอยู่ห้าสิบเสียงที่ให้การสนับสนุนสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ
ได้เกินมาหนึ่งเสียงแล้วก็ไม่มี

สิ่งที่ผมคิดเอาไว้นะครับก็คือ
เนื่องจากว่าทุกสโมสรเนี่ยคือก็มีจุดยืนของตัวเองชัดเจน
อย่างบางสโมสรก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวอยู่เหมือนกันว่า
จะมีการไม่ลงคะแนนให้กับผู้สมัครรายใด
แต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วก็ตัดสินใจที่จะเลือกฝั่งอยู่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นในครั้งนี้จุดยืนของแต่ละสโมสรค่อนข้างชัดเจน
ก็คือสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนพลตำรวจเอกสมยศนั่นเองนะครับ
และอีกหนึ่งประเด็นเนี่ยเท่าที่สังเกตก็คือ พลตำรวจเอกสมยศเนี่ยก่อนการเลือกตั้งคาดการณ์ว่าน่า
จะได้มากกว่า ห้าสิบ เสียงนะครับ ซึ่งก็เป็น ไปตามที่คาดการไว้แต่ในมุมมองของผมผม ค่ะ
ยังผมยังมองว่า อาจจะน้อยกว่าที่ส่วนตัวของผมเองที่คาดการเอาไว้ล่วงหน้าเพราะว่าตอนแรกเนี่ยคาดการณ์กันว่าน่าจะเกินกว่า
การไว้ ครับครั้งที่แล้ว หกสิบสอง นะครับ สมัยแรก

มุมมองของสื่อมวลชนคุณวิรวิทย์ติดตามข่าวสารมา
มีเสียงแตกไปอยู่กับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นคั่วใหม่ที่จะเข้ามาแข่งขันเนี่ย
คิดว่ามันอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในบางส่วน
ตรงจุดไหนที่ในมุมมองสื่อมวลชนคิดว่าอาจจะต้องมีการปรับ
สำหรับการบริหารงานในสมัยที่สองครับ
ครับสำหรับมุมมองสื่อมวลชนเท่าที่ได้มีโอกาสพูดคุยเนี่ยก็คือ
จริงแล้วเนี่ยสื่อมวลชนเองก็ค่อนข้างที่จะพอใจ
ในเรื่องของการบริหารงานในส่วนของภาพลักษณ์
เข้ามาในสมัยแรกเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ของสมาคมกีฬาฟุตบอล
มีการสร้างระเบียบในการทำข่าวที่ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ในเรื่องของการสนับสนุนสื่อมวลชนที่มีแนวทางที่ชัดเจนมากขึ้น
แต่หลังจากนี้เนี่ยสิ่งที่สื่อมวลชนส่วนใหญ่อยากจะเห็นก็คือการสร้าง ในเรื่องของการพัฒนาให้ดูเป็นรูปเป็นธรรม
เป็นรูปธรรมมากขึ้นอย่างเช่นในเรื่องของการสร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลที่เราก็จะมี
รวมไปถึงการสร้างนักฟุตบอลเยาวชนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สื่อมวลชนเองหลายๆคนพูดตรงกัน
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยทีมฟุตบอลทีมเยาวชนของเราเนี่ยอาจจะมีผลงานที่ดรอปลงไปจากเดิมอยู่พอสมควร
การเข้ามาสมัยนี้เนี่ยมันจึงเป็นความคาดหวังของสื่อมวลชน แล้วก็เชื่อ ว่าไม่ใช่แค่สื่อมวลชนครับครับ
เชื่อว่ายังเป็นแฟนๆฟุตบอลทีมชาติไทยทั้งประเทศที่ก็อยากเห็นฟุตบอลของทีมชาติไทยเราเนี่ย
มีรากฐานที่มั่นคงมีรากฐานที่ชัดเจนเพราะว่าอย่างในสมัยแรกเนี่ย
ก็จะเห็นว่าผลงานทีมเยาวชนของเราอาจจะมีพลาดท่าไปในหลาย ๆ รายการ
หลังจากนี้เนี่ยน่าจะมองไปในเรื่องของการการเตรียมทีมในระยะยาวมากกว่า นี่คือสิ่งที่สื่อมวล
ค่ะ เล่าเล่าย้อนไปสักนิดนึงสำหรับบรรยากาศในการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลวันนี้
มีใครที่เป็นคนเด่นคนดังที่ไปร่วมงานบ้างไหมคะ
แล้วก็บรรยากาศมีความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมคะ ครับ
เรื่องของความวุ่นวายเนี่ยต้องบอกเลยว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมาถ้าไม่นับในเรื่องของ คุณวรวีที่ต้องการที่จะใช้ประเด็นในเรื่องของการมอบอำนาจหรือการแต่งตั้งตัวแทนเนี่ยก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการลงทะเบียนสโมสรสมาชิกเนี่ยแทบจะไม่มีความวุ่นวายซึ่งแตกต่างจากการเลือกตั้งในครั้งก่อนๆมากพอสมควรครับ
ก็มีคุณรณฤทธิ์ซื่อวาจาที่ก็เดินทางมาด้วยตัวเอง
แต่ก็มีพันตำรวจเอกนรัฐเสวตนันท์นะครับ

ถือว่าวันนี้เนี่ยเหล่าบรรดาคนใหญ่คนโตแล้วก็ผู้นำของแต่ละสโมสร
ที่คุ้นตาในสายตาของแฟนฟุตบอลเดี๋ยววันนี้มากันเกือบครบถ้วนเลยนะครับ
หลังจากนี้ครับคุณวิรวิทย์ครับ
ตอนนี้เนี่ยก็คือหลังจากทราบผลนะครับ
ตัวนายกแล้วเนี่ยทางฝั่งของคุณสมยศได้ออกมาแถลงข่าวหรือยังครับ
ยังใช่ไหมครับ ครับตอนนี้ยังครับเดี๋ยวดูบรรยากาศตอนนี้สักเล็กน้อยครับ
ตอนนี้เนี่ยก็เป็นบรรยากาศที่สื่อมวลชนเนี่ยกำลังรอการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการจากสำนักงานเลขาธิการนะครับ
ซึ่งจะแถลงโดยนายกรวีปริศนานันทกุลเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับว่า
ผลการเลือกตั้งเป็นอย่างไรและแน่นอนครับว่า
ในส่วนของนายกสมาคมเราทราบแล้วแต่อุปนายกและสภากรรมการเรายังไม่ทราบอย่างเป็นทางการนะครับ
คะแนนออกมาเป็นอย่างไรแต่คือจากมุมมองของผมเนี่ยก็คงจะเป็นทีมเดียวกัน
กับที่ลงสมัครกับทีมของพลตำรวจเอกสมยศอย่างแน่นอนนะครับ
ตอนนี้เนี่ยเหลือรอเพียงการแถลงยืนยันเท่านั้น
แต่รายงานเบื้องต้นแจ้งว่าพลตำรวจเอกสมยศเนี่ย
จะยังไม่ให้สัมภาษณ์ใดทั้งสิ้นหลังจากที่จบการแถลงข่าวนะครับ
เนื่องจากว่าต้องการที่จะให้ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือนายทะเบียนเนี่ย
รับรองผลการเลือกตั้งในครั้งนี้ก่อนนะครับว่า
ผลการเลือกตั้งในครั้งนี้ออกมาแล้วบริสุทธิ์ยุติธรรม
หลังจากนั้นเนี่ยพลตำรวจเอกสมยศก็จะมีการแถลงนโยบายต่อไปนะครับว่า
ในสี่ปีหลังจากนี้ในสมัยที่สองของพลตำรวจเอกสมยศเนี่ย
จะมีนโยบายจะมีแนวทางอย่างไรบ้างครับ อะ
ก็ค่อนข้างชัดเจนครบถ้วนแล้วนะครับเดี๋ยวให้คุณวิรวิทย์นั้นไปทำข่าวต่อดีกว่า
เพราะว่าเดี๋ยวหลายท่านน่าจะเริ่มออกมานะครับ

ในที่สุด confirm แล้วนะคะสำหรับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ห้าสิบเอ็ดต่อสิบเจ็ดเสียงแล้วก็มีบัตรเสียไปหนึ่งเสียง